คุณผู้ชมครับผมพาไปดูเหตุการณ์ระทึกครับ

หลบหน่อยหลบหน่อย คือไม่ไม่หมายถึงว่า ค่ะ
คือคนขับรถไฟมาเนี่ยเขาพยายามบอกแบบนี้
แล้วก็ทำสัญลักษณ์นะฮะทั้งมือทั้งไม้ทั้งส่งเสียง
เพราะสิ่งที่ขวางอยู่ข้างหน้าเมื่อวานเป็นอะไรนะฮะ
เมื่อวานรถค่ะที่ขึ้นไปเกยอยู่แล้วติดอยู่ตรงนั้น

ตัวเดียวน้อยไปพาเพื่อนมาด้วยแบบนี้ครับ
ว้าย
หันหน้ามาแบบน่ารักด้วยนะ

ไปไปไปไปไปไปไปไปไป

คิดว่าเบรกไม่ทันต้องชนแน่ใช่ไหม

ก็ชะลอได้ทันแล้วก็เนี่ยฮะอ้าวไปไป
คือถ้าไม่หลบก็ไปไปให้พ้น จากเขตทางรถไฟซะ อ๋อ
แล้วตอนท้ายในคลิปฟังฟังทันใช่ไหมครับ

ประชดกันแบบนี้ว่าแหมเกือบได้กินซอยจุนะ

เขาเดินข้ามทางรถไฟแบบนี้เลย
ดูตัวข่าวซ้ายมือนี่สิสู้ตาด้วยนะ

มองแบบสู้ตาแล้วตัวอื่นก็ค่อยทยอยข้าม

อะหยุดแล้วฉันก็ข้ามแบบนี้ครับ
คลิปนี้ในโลกออนไลน์พูดถึงกันมาก
บอกหิวซอยจุติดแฮชแท็กเอาไว้ครับ

ถ้าดูจากแฮชแท็กนะครับเนี่ยนะฮะ

ไม่สิเขาก็บอกว่าโชคดีมากที่เบรกได้ทัน
แล้วก็บางคนเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ชา โอ้ยไม่ใช่ ซอยจุเอ้ย สาธุ
ดูที่บอกให้ไปลูกไปนี่นะครับ
ก็มีจิตเมตตาแล้วก็ปลอดภัยกันทั้งคนทั้งวัว

อาจจะมองดูเป็นเรื่องขำยิ้มได้นะ

ขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งของวัวหรือฝั่งของคนเนี่ยยิ้มไม่ออกนะ
วัวต้องดูแลแล้วก็ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
สำคัญมากแล้วตอนแรกดิฉันน่ะห่วงเรื่องอะไรด้วยรู้ไหม
กลัวว่าเขาได้ยินเสียงหวูดรถไฟเขาอาจตกใจนะ